เรามาดูข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ เพราะว่ามีนักเตะไทยได้ย้ายไปเล่นในเจลีกของญี่ปุ่นเพิ่มอีกหนึ่งคนตามข่าวลือก่อนหน้านี้นั่นก็คือกวินธรรมสัจจานันท์ครับ
มีการยืนยันรอเป็นทางการจากสโมสรทั้งสองฝั่งอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ค่อนข้างจะชัวร์แล้วนะครับเพราะว่ามีข่าวจากต่างประเทศมาเรียบร้อยครับ
ทีมใน เจลีกของญี่ปุ่นนะครับโดยจะร่วมงานกับชนาธิปสงกระสินนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเคยเล่นด้วยกันที่เมืองทอง
สัญญาเป็นสัญญายืมตัว สอง ปีนะครับจากทาง โอ เอช ลูเวิร์นนะครับ
ซึ่งตองเองเนี่ยก็จะเข้าไปแทนที่ของกูซึงยุนนะครับ
ประตูของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นมือหนึ่งของทีมที่มีข่าวว่า
จำเป็นที่ต้องเข้าไปรับราชการทหารนะครับตามกฎหมายของทางเกาหลีใต้
แล้วก็แน่นอนครับเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการเปิดเผยกันออกมาอีกครั้งหนึ่งภาพนี้เป็นภาพในสตอรี่นะครับของ ไอ จี ส่วนตัวของกวินก็เป็นภาพที่เหมือนกับมีการจัดงานเลี้ยง